กันที่ข่าวนี้บ้างค่ะเป็นเรื่องความรักนี่แหละ
นี่เป็นเรื่องความรักของแฟนคลับกับ
น้องมิกใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของคู่รักแล้วกันคุณผู้ชมค่ะ
คุณแพนเค้กเขมมะนิดแล้วก็สารวัตรหมีนี่แหละ
คือเจอคู่นี้หลายคนก็จะถามว่าเมื่อไหร่แต่ง

ลงรูปฉลองสิบปีไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไง
ก็นี่ไงครบสิบปีแล้วไงโอกาสเจอก็เลยขอถามละกัน
ขอถามอีกรอบเมื่อไหร่แต่งคะ
ปียังหวานอยู่ที่พี่แจ๊คบอกนะคะ
สำหรับคู่นี้เนี่ยพี่หมีแล้วก็สาวแพนเค้กค่ะ

เพื่อเป็นการฉลองครบรอบสิบปีกันไป
และที่หลายคนลุ้นค่ะแล้วก็ถามถ่ายกันตลอดเลย

ปีหน้าเนี่ยก็มีลุ้นแค่ไหนกันล่ะจ๊ะว่าจะแต่ง
วันนี้เนี่ยเจอกับสาวแพนเค้กนะคะ
ก็ถามกันอีกแล้วล่ะค่ะว่ารอบนี้ยังไง
เพราะว่าคุณแม่ก็เปลยมาแล้วคราวที่แล้วไง
ที่คุณไปสอบถามคุณแม่เขา
ตอนนั้นคุณแม่แพมมันมีภาพข่าวเหมือนจะคุกข่าวขอแต่งงาน
ทางทีมข่าวของเราก็เลยสัมภาษณ์คุณแม่แพม
แม่แพมก็บอกว่าหนูแม่กำลังดูเลิกกันอยู่อะไรอย่างนี้
สินสอดทองมันอะไรก็คุยกันอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ

และเวลาที่เหมาะสมไปฟังเสียงน้องแพนกันค่ะ
ยังไม่ได้มีอะไรค่ะก็ยังเหมือนเดิมคือณช่วงนี้ก็เราก็รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คแต่ว่าคือช่วงนี้พอหลังจากที่เราได้กลับมาทำงานมาอะไรกันก็ค่อนข้างยุ่งกันนิดนึงจริงๆยังไม่ได้ plan ไปถึงไปถึงแบบเบอร์นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ คือเราก็ค่อนข้าง จะว่าชิล

เป็นห่วงน้อง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีเซอร์พงเซอร์ไพรส์กันเยอะ เมื่อวาน คุณโต้งโทวีคุณปรางไงคือเอาตรงๆนะคะ ต้องสวยตลอดต้องสวยทุกช็อต เพราะว่า วันใดวันหนึ่งถ้าฝ่ายชายคุกเข่าเสร็จปุ๊บหน้าเรา ไม่พร้อมถ่ายรูปไว้อ ย่างแบบนี้มันอาจจะไม่โอเคไง เออ ค่ะ ใช่ นะคะสุดยอเออค่ะอืม ๆ ๆ ต้องเตรียมพร้อม ค่ะ เออ นะ ถ้ากระซิบบอกก็กลัวจะไม่เซอร์ไพรส์นะคะ แต่ว่า คุณแพนเขาน่าจะสวยทุกสถานการณ์อยู่แล้วแหละ เออค่ะ ดอยู่แล้วคนนี้ค่ะ มาดู